ดูกู้ภัยกันหน่อยดีกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นกู้ภัยมีเหตุเมื่อไหร่คุณต้องพร้อมค่ะ
อย่างพี่กู้ภัยกลุ่มนี้กำลังล้างรถอยู่ดีล้างรถฉุกเฉินนะ
มีเหตุขึ้นมาล้างรถยังไม่ทันเสร็จก็ต้องไป
กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมนครศรีธรรมราชเอารถมาล้าง
หลังจากที่ออกปฏิบัติภารกิจมาอย่างหนักหน่วงล้างยังไม่ทันเสร็จค่ะ
ฉีดโฟมลงบนรถเท่านั้นวอแจ้งอุบัติเหตุรถชนรถชน
พี่ทั้งสองคนพร้อมใจกันขึ้นรถค่ะเปิดไฟแวบแวบนะคะแล้วก็ออกไป
ยังจุดเกิดเหตุทันทีค่ะชาวเน็ตเห็นคลิปแบบนี้โอ้โหชื่นชมคุณพี่
น้ำใจยิ่งใหญ่กว่าสายน้ำกู้ภัยทำงานด้วยใจจิตอาสาของจริงค่ะ
สุดยอดกู้ภัยเพราะทุกนาทีมีค่าทุกนาทีคือชีวิตคนค่ะ
บางคนร่วมแชร์ประสบการณ์บอกว่ากินข้าวคำเดียวทิ้งจานยังเคยมีเลย
วางช้อนก่อนไปช่วยคนแต่ก็มีบางคนนะฮะเป็นห่วงว่าพี่กู้ภัยเองเนี่ย
อาจจะเกิดอุบัติเหตุเองก็ได้เพราะว่าอะไรรถเนี่ยด้านหลังเนี่ย
โฟมยังล้างออกไม่หมดเลยนะคะเออโฟมที่เกาะเต็มรถเนี่ย
อาจจะทำให้ล้อรถเนี่ยมันลื่นถลายได้นะอยากให้ฉีดน้ำล้างออกก่อน
พี่เองจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไปช่วยคนที่รออยู่ให้ปลอดภัยไปด้วย
เฉพาะไอ้ตรงจับไอ้ที่จับที่เปิดเอาคนไข้ใส่เข้าไปอะ
ถ้าเกิดมันลื่นบางทีมันแบบเดี๋ยวเสี่ยงอันตรายหรือเปล่า
แต่นับถือในน้ำใจเขาจริงเพราะคนทำงานจิตอาสาเนี่ย